มาดูเรื่องนี้คนโพสต์บอกว่าอย่าทำตามนะ
คือเธอทำผิดไปสองเรื่อง
คือหนึ่งเธอใส่หูฟังแล้วก็ลงไปแช่น้ำ
แล้วหูฟังเปียกคืออยากฟังเพลงตอนอาบน้ำไปด้วย
หูฟังเปียกทีนี้ครับก็เลยเอาหูฟัง

อย่างแรกถ้าสมมุติเกิดว่าต้องการให้หูฟังมันโดนน้ำได้
ต้องซื้อหูฟังประเภทที่มันทนน้ำนะป้องกันน้ำนะ
หรือว่าจะอาบน้ำก็อาบไปก่อนแช่น้ำก็แช่ไปก่อน

อันนี้อยากมีอารมณ์สุนทรีย์ก็ฟังเพลงไปด้วย
มันเปียกดันเอาไปเข้าไมโครเวฟ
เพราะเธอบอกว่าไม่มีไรเป่าผม
ก็ไม่รู้จะใช้วิธียังไงให้หูฟังมันแห้ง

ทีนี้ฮะพอเอาเข้าไมโครเว็บระเบิดตุ้มเกรียมเลยนะฮะ

แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนในโลกออนไลน์
ในกลุ่มซื้อขายอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ
เล่าให้ฟังบอกว่าด้วยความที่เป็นคนชอบฟังเพลง

คิดหาวิธีที่จะให้หูฟังมันแห้งเร็ว

ปรากฏว่าหูฟังระเบิดตุ้ม

โอ้โห ถึงกับใจหายเพราะหูฟัง

เธอบอกของเธอเนี่ย หกพัน บาท
แต่โทษใครไม่ได้ค่ะ

ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของเธอแท้เลย

เธอก็เล่าเรื่องเหล่านี้ให้ฟังนะฮะ

ถามสาวเจ้าของโพสต์บอกว่าคิดยังไง

เจ้าตัวก็ตอบว่าก็คิดว่ามันจะแห้งไง
เพราะใดเป่าผมที่บ้านมันไม่มี
แต่สุดท้ายเธอเขียนไว้แบบนี้
จำไว้นะไม่ว่าอะไรก็ตาม
ห้ามเอาอะไรก็ตามที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์
ไมโครเวฟเด็ดขาด
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้
แล้วเธอก็เขียนอีกนะฮะบอกว่า
เสียไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงได้

กับความรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ
คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ของเธอเยอะเลยนะครับ
ถามว่าคิดได้ยังไงนะ
แล้วก็เธอก็บอกว่ามันก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกัน
ใช่คือเข้าใจนะว่าเวลาอาบน้ำ

เอาลำโพงเล็กลำโพงบลูทูธก็ได้ตั้งไว้ห่าง
ในห้องน้ำเปิดในห้องน้ำแบบนั้น

ไม่งั้นเดี๋ยวมันเสียมันพังกันไปหมดเลย